ที่อำเภอห้วยกระจกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งซ้ำซากมานานกว่า สิบ ปีแล้วครับ
ไม่มีน้ำอุปโภคและบริโภคไม่มีการน้ำไปใช้ในการเพาะปลูก
ต้องมีการไปซื้อน้ำใช้มาประมาณเดือนละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ
เรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหานี้ครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
บ่อเก็บกักน้ำในหมู่บ้านเขาศาลาอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี
เริ่มแห้งขอดน้ำที่เหลืออยู่ไม่เพียงพอ
สำหรับการเพาะปลูกข้าวนาปีที่จะมาถึงในช่วงเดือนสิงหาคม

ชาวบ้านที่นี่จึงรอคอยความหวังว่าฝนจะตกตามฤดูกาล
เพื่อจะเก็บกักน้ำในบ่อสำหรับใช้ทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคด้วย
เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่มีน้ำประปาใช้
ซึ่งเมื่อฝนตกชาวบ้านจะรองน้ำฝนในแท้งขนาดใหญ่
เพื่อเก็บน้ำใช้อุปโภคและบริโภค
น้ำฝนจึงเป็นที่พึ่งแหล่งเดียวของชาวบ้านที่นี่
หากน้ำขุ่นจนกลายเป็นสีแดง
พวกเขาจะต้องเสียเงินซื้อน้ำดื่มถึงเดือนละ สองพัน บาท
นางนกแก้วทวีศรีชาวบ้านอำเภอห้วยกระเจา
เล่าว่าที่นี่เผชิญกับภัยแล้งอย่างหนักมาตั้งแต่กลางปี สองพันห้า
เพราะอยู่ไกลจากเขตชลประทาน
และ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาน้ำฝนน้อย
ทำให้ไม่มีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูก
นาข้าวกว่า ยี่สิบ ไร่ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด
ได้ผลผลิตไม่ถึงตัน จากเดิม สามถึงสี่ ตัน
แถมยังเป็นหนี้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสประมาณ สองแสน บาท
จึงอยากเรียกร้องให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะแม้จะหันไปปลูกพืชอื่นก็ไม่สามารถทำได้

อยากให้หน่วยงานทางรัฐเข้ามาช่วยเรื่องน้ำค่ะ
ตอนนี้ที่ที่อยากได้คือทางน้ำทำการการเกษตรมันไม่มี
เพราะว่าถ้าเราไม่มีน้ำเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็เลี้ยงสัตว์อยู่ก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีย่า

พูดอื่นก็ไม่มีถ้าไม่มีน้ำก็ทำอะไรไม่ได้เลย สอง
เดือนที่ผ่านมานางนกแก้วได้รับการช่วยเหลือ
จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับธกส.

หลังเข้ามาสำรวจและขุดเจาะจนพบน้ำบาดาลใต้ดิน
สามารถผลิตน้ำได้ หก ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
แต่ปริมาณน้ำสามารถใช้ได้เพียง สิบ ปี
ซึ่งขึ้นอยู่กับการใช้น้ำของคนในหมู่บ้าน
นี่แหละค่ะน้ำที่มาจากบ่อบาดาลที่ขุดเจาะขึ้นมานะคะ
จะเห็นว่ามีสีใสไม่มีสีขุ่นแดงเหมือนที่ผ่านมาแล้ว

ประชาชนที่อาศัยอยู่ที่นี่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ครัวเรือน
ก็จะไม่ต้องไปซื้อน้ำกินน้ำใช้เหมือนที่ผ่านมาแล้วค่ะ
อาจารย์ภาควิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยืนยันว่า
ในจังหวัดกาญจนบุรีพบบ่อน้ำใต้ดินประมาณ ห้า บ่อ

ก็คือคล้ายๆเราสแกนลงไปใต้ดินเนี่ยหา

รอยแตกเนี่ย มันใหญ่
รอยแตกใหญ่ แล้วก็อยู่ลึกประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรเนี่ย
ก็คือกำลังดีที่ว่าจะได้น้ำได้น้ำค่อนข้างจะ

แม้พื้นที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี
จะได้รับการช่วยเหลือแต่เป็นเพียงแค่การบรรเทาความเดือดร้อนในระยะสั้น
ยังต้องอาศัยภาครัฐเข้ามาเร่งแก้ไข
เพื่อให้คนในหมู่บ้านมีน้ำกินน้ำใช้
และการเกษตรในระยะยาว
พักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน เป็นการเตรียมพร้อมของอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับไป